คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
จุดเกิดเหตุคือภายในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ช่างแอร์ค่ะสามคนเข้าไปในโรงพยาบาล
ไปซ่อมเรื่องของปล่องท่อระบายอากาศระบบการระบายอากาศ
ปรากฏว่าโดนไฟฟ้าช็อตเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่ตึกเวชกรรมสังคม
ของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
ช่างแอร์สามคนที่เข้าไปทำงานณจุดนี้
ประกอบด้วยนายยุทธนาเฉลิมไทยสงฆ์
นายสำรวยสมบัตินายอดีศักดิ์คล้ายจันทร์
เข้าไปซ่อมแซมระบบปรับอากาศของคลินิกวรรณโรค
ด้านหน้าตึกเวชกรรมสังคมค่ะ
คือขณะอยู่ในขั้นตอนการรื้อปล่องท่อระบายอากาศ
ซึ่งห่างจากแนวสายไฟฟ้าแรงสูงสักประมาณสองเมตรช่วงการรื้อถอน
ปรากฏว่าตัวปล่องมันเอ็นเข้าใกล้รัศมี

จนทำให้เกิดการสปาร์คของไฟฟ้าแรงสูง
เขาบอกว่า สองจุดสอง หมื่นโวลต์เลยทีเดียวนะคะ
ส่งผลทำให้ไฟฟ้าช็อตช่างทั้งสามคนขณะทำงาน
เหตุการณ์นี้ได้รับบาดเจ็บสองราย
คือนายยุทธนากับนายสำรวย
ส่วนคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายอดีศักดิ์ค่ะ
ถามคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
ชื่อว่านายโสพลปาไข่เล่าบอกว่า
ช่วงเช้าช่างทั้งสามอยู่บริเวณด้านล่างนะ
พอช่วงบ่ายปุ๊บช่างพากันขึ้นไปอยู่บนหลังคา
ตอนเกิดเหตุเห็นช่างถอดช่วงต่อของปล่องออกมา
แล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไปดึงตัวปล่องขึ้นไป
ระหว่างดึงขึ้นไปเนี่ยนะคะดึงขึ้นไปเรื่อยๆ
ปรากฏว่าตัวปล่องด้านล่างเนี่ยมันเอียงค่ะมันเอ็นค่ะ
เอ็นเข้าไปหาสายไฟฟ้าแรงสูงเรื่อย
จนกระทั่งเกิดเหตุไฟช็อตเสียงดังเลยนะคะ
ดังตื๊ดเสียงไฟช็อตอะคุณ
แล้วปล่องก็ร่วงลงมาค้างอยู่
ขึ้นไปเห็นควันนะคะเห็นควันอยู่ระยะหนึ่ง
จนมาทราบว่าช่างที่มาทำงานเนี่ยถูกช็อตนะคะ
เจ้าหน้าที่กฟภอุดรธานีชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
สายไฟฟ้าแรงสูงชุดที่ผ่านหน้าโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
เป็นสายไฟแบบเปลือยนะคะ
ไฟฟ้าขนาดนี้อยู่ใกล้ก็ช็อตได้

ขนาด สองหมื่นสองพัน โวลต์เป็นแบบเปลือย
อยู่ใกล้ๆมันก็ช็อตได้ไม่จำเป็นต้องเอามือไปแตะ กฟผ.อืม
กฟภของอุดรธานีเขาบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางกรฟภมีแผนที่จะเปลี่ยนสายฉนวนหุ้มในย่านชุมชน
แต่มันติดที่งบประมาณ
โดยการทำงานใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงนะคะ
จะต้องแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์มาป้องกันมาติดตั้งซะก่อน
แต่ครั้งนี้ไม่ได้มีใครไปแจ้งกรฟภมาดำเนินการไง
ก็เลยเกิดเหตุสลดดังกล่าวนี้ขึ้นนะคะ